เอาล่ะร้อนแบบนี้คุณผู้ชมเราก็ไปหากิจกรรมคลายร้อน
อย่างมนุษย์เราเนี่ยจะไปดำน้ำเล่นน้ำว่ายน้ำก็ทำได้สบาย
ส่วนสัตว์เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมที่จะทำเกี่ยวกับน้ำเหมือนกัน
สาดน้ำเนี่ยดำน้ำได้เป็นเรื่องปกติปกติ
แต่ตัวนี้มันเป็นสัตว์บก
สัตว์บกที่ชอบปีนต้นไม้คุณผู้ชม
แต่มันดำน้ำเก่งมากค่ะ

คุณเคยเห็นลิงน้ำไหม เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ย

อารมณ์แบบเหมือนมนุษย์เราเวลาเล่นน้ำใช่ไหม

แต่ดำน้ำโผล่ขึ้นมาปุ๊บ หน้าเปียก เซ็กซี่ไหมคุณชนะ แบบนี้ไม่น่าเซ็กซี่เท่าไหร่ครับ

ค่ะพยายามแบบแหวกไหว้นะ
กระมังเล็กแต่เขาดูใช้ความสามารถใช้ทักษะที่ดีมาก

ค่ะน่าชื่นชมนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปฝึกมาจากที่ไหนยังไง
นะแต่ก็คงเป็นความสามารถของมัน ลิงน้ำใช่ไหม
โอเคงั้นเอาลิงน้ำสองถุงลิงแห้งหนึ่งถุง

ลิงไม่ใช่บะหมี่เกี๊ยวสั่งน้ำแห้ง เขาบอกลิงน้ำผมก็เอางั้นเอาลิงน้ำสองถุง

มันต้องแบบคุณคือดิฉันว่าลิงมันอาจจะเห็นคนหรือเปล่า

คือมันก็เหมือนคนไงที่แบบก็ดำน้ำได้แหละกั้นหายใจได้ระดับหนึ่ง
แบบนี้ก็อาจจะเป็นทักษะเขาไว้ฝึกปีนต้นมะพร้าวยังได้
ดำน้ำจะไปยากอะไรล่ะจริงไหมล่ะ